ทีนี้ค่ะมาดูข่าวของเรากันหน่อยมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เช้ามืดที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพลำปัมที่เขาได้รับแจ้งนะคะ
พัทธลุงบอกว่าไปเจอรถเก่งคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
แล้วในรถเก๋งคันนี้พบศพผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ค่ะ
วงมาลัยคนขับครับแต่สภาพรถเนี่ยประตงประตูเปิดอยู่นะคะ
ตรวจดูรอบรถคุณผู้ชมมีรูกระสุนสี่สิบหกรู สี่สิบหกรู
ใช่คือถูกกระหน่ำยิงคาดว่าเป็นอาวุธสงครามด้วยค่ะ
แล้วมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่านอกจากผู้เสียชีวิตที่เสีย
อยู่คารถมีผู้ชายสองคนวิ่งออกมาจากรถ
หอบกระเป๋าหอบเอกสารวิ่งหนีไปได้อีกสองคนนะคะ
เหตุการณ์นี้ตีสี่ครึ่งค่ะตำรวจภูทรลำปัม
ไปตรวจสอบบนถนนสายลำปัมทะเลน้อยอำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
ภายในรถเนี่ยพบร่างนายนิรันดรชูรักอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตคาพวงมาลัยสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะ
ที่ใบหน้าที่ท้ายทอยที่ไหล่ขวา
ประตูฝั่งซ้ายทั้งประตูหน้าประตูหลัง
ถูกเปิดทิ้งไว้นะคะครับและอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่นับรูกระสุนที่ตัวรถเนี่ยค่ะ
สี่สิบหกรูคุณผู้ชมบนถนนเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกสี่นัด
และเจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่ด้วยนะคะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาเห็นว่ามีรถยนต์แบบโหลดต่ำขับไล่ตามรถเก่งคันนี้มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแบบรัวหลายนัดมากค่ะรถเก๋งคันนี้เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทาง
รถยนต์ที่ก่อเหตุขับมุ่งหน้าไปทางพื้นที่ทะเลน้อยอำเภอควนขนุนแล้วก็ขับไปเร็วมากนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาเห็นเลยว่านอกจากผู้เสียชีวิตในรถแล้วค่ะ
มีผู้ชายสองคนเนี่ยหอบกระเป๋าเป้หอบเอกสารวิ่งลงจากรถมา
คือวิ่งหนีแล้วก็หายไปในความมืดนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะลึกเข้าไปที่ทุ่งย่าประมาณสักสี่ร้อยเมตร
มีกองเลือด มีหัวเข็มขัดเชื่อว่าน่าจะเป็นของคนเจ็บที่วิ่งหนีออกมาจากรถนะคะ
จากการตรวจสอบเชื่อว่ารักษณะการก่อเหตุคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ใช้ปืนอย่างน้อยน้อยสองกระบอกนะคะแต่มีหนึ่งกระบอกที่เป็นปืนสงคราม
คาดว่าเป็นปืนกลมืออูซี่ที่ใช้กระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร ตอนนี้เนี่ยล่าสุดคือ
ร้อยเวรสพลำปัมก็สอบปากคำญาติของผู้ตายค่ะแล้วก็เรียกสอบปากคำพยาน
ใกล้ที่เกิดเหตุไปสี่ปากนะคะเบื้องต้นเนี่ยพบว่าตัวผู้เสียชีวิต
นายนิรันดรเนี่ยค่ะก็ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง
นานนานจะกลับบ้านทีส่วนคนเจ็บอีกสองคนที่มากับรถเก่งคันนี้
ตำรวจเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ล่าสุดน่าจะหนีออกต่างจังหวัดไปแล้วเพราะว่าหนึ่งในคนเจ็บ
ไปรักษาที่สถานพยาบาลไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเพราะว่าถูกยิงที่ไหล่
แล้วก็มีรถกระบะหมายเลขทะเบียนไม่ทราบตัวเลข
แต่รู้ว่าเป็นทะเบียนของจังหวัดตรังมารับตัวไปค่ะ
ตำรวจก็เลยเร่งหาตัวเพื่อไปสอบสวนข้อที่จริงนะคะ
เพราะว่าสองคนที่วิ่งลงมาจากรถถือว่าเป็นพยานคนสำคัญแล้วค่ะ
ที่สามารถไขปมได้ว่าสาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุคืออะไร
แต่ว่าทีนี้จากการตรวจสอบประวัติของผู้ตายเคยมีคดีด้วยนะคะ
เคยถูกจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่สพควนขนุนพัทธลุงนี่แหละ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เคยถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายในพื้นที่สพกระทู้
จังหวัดภูเก็ตปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เคยถูกจับข้อหาเดียวกันเลยเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ในพื้นที่สพวิชิตจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจรีธรัชชาถมปัดผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายนะคะ
อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ตรวจสอบตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีค่ะแล้วก็ต้องตามตัวคนที่วิ่งหนีออกไปจากรถ
ก็จะเป็นพยานสำคัญอีกสองคนนะคะ ยิงจนรถพลุนเลยนะ ใช่สี่สิบหกรูคือแบบเยอะมากอะค่ะ